คือการ แข่งขัน ที่จะต้อง เอาชนะ ขีดจำกัด ของ ตัวเอง หก รอบ เจ็ด รอบ แปดรอบ เก้ารอบสิบรอบสิบเอ็ดรอบสิบสอง
รอบ สิบสาม รอบ สิบสี่ รอบ สิบห้า รอบ สิบหก
รอบ สิบ เจ็ดรอบ และเมื่อได้เจอคู่ต่อสู้ที่ถือว่าเป็นมืออาชีพ

แต่รับประกันความมันแน่นอน
มาร่วมลุ้นกับการประลองไปด้วยกัน
ทุกวันเสาร์สี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง